เขตที่ใกล้จะนับเสร็จแล้วคะแนนนำอยู่
เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบ บวกกับ ห้าสิบ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เขต
ส่วนบัญชีรายชื่อถ้าดูตามเว็บไซต์ตอนนี้
ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เขต
เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้เราก็เริ่มที่จะมีความมั่นใจ
ว่าเราน่าจะบรรลุเป้าหมายในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้
อย่างน้อยที่สุดเรามั่นใจแล้วนะครับว่าทะลุสามหลักเกินหนึ่งร้อยเสียงแน่นอน
อันที่สองมีทิศทางที่ดีนะครับมีแนวโน้มที่ดี
ว่าเราจะสามารถทะลุไปจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เขตณปัจจุบัน
นะครับแล้วก็อาจจะทะลุมากไปกว่านั้นอีกก็เป็นได้
ตอนนี้กำลังรอนั่งไล่โทรไล่คะแนนกับเขตที่เหลืออีกอยู่อีกประมาณร้อยกว่าเขต
นะครับก็จะเห็นความชัดเจนมากขึ้น
แต่ว่าสิ่งที่เป็นสาระสำคัญก็คือว่าผมในฐานะหัวหน้าพักก็ต้องขอบคุณ
ทีมงานอาสาสมัครหัวคะแนนธรรมชาติ
แล้วก็เพื่อนๆทีมงานจังหวัดทุกคนที่ทำให้เราอย่างน้อย
บรรลุเป้าหมายขององค์กรอย่างที่เคยได้สัญญากับประชาคมไว้นะครับ
อันที่สามครับก็ ผลก็ออกน่าจะชัดพอสมควรนะครับ
ว่าโอกาสในการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยแทบจะไม่มีเหลือแล้วนะครับ
ถ้าเราดูตัวเลขณปัจจุบันไม่ว่าจะที่สื่อมวลชนรายงาน
จากการตรวจสอบของพรรคก้าวไกลเองก็แสดงให้เห็นว่า
พักที่คะแนนเกินหนึ่งร้อยแน่นอนแล้วก็น่าจะตอนนี้มีแค่ก้าวไกล
แล้วก็เพื่อไทยเท่านั้นนะครับส่วนพรรคขั้วรัฐบาลเดิมก็ดูว่า
น่าจะยากที่จะมีโอกาสที่จะมีสสเกิน
หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นภาพที่พอที่จะอนุมานได้พอที่จะสรุปได้ก็คือ
รัฐบาลเสียงข้างน้อยตอนนี้ก็คงจะไม่มีนะครับ
ก็หวังว่าคงจะใช้เวลาอีกไม่นานในการที่จะรวบรวมข้อมูลดูครับ
ว่าตอนนี้ คะแนนออกมาเนี่ยใครที่จะเป็นอันดับหนึ่ง
แล้วก็เป็นเกณฑ์นำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
จุดยืนของพรรคก้าวไกลก็คงยังจะเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ว่าจะก่อนเลือกตั้งหรือว่า หลังเลือกตั้งนะครับ
ว่าจุดยืนในการตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกล
ก็คือมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเหมือนเดิมนะครับ
ก็จะไม่มีสองพรรคพลังประชารัฐ
แล้วก็ รวมไทยสร้างชาติอยู่ในสมการในการตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลนะครับ

แล้วก็มีความโปร่งใสที่จะชี้แจงกับพี่น้องประชาชนตามที่ได้สัญญาไว้นะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงจะพูดอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้นะครับ
ก็คงจะต้องดูให้คะแนนเข้ามาเรื่อยๆจนกว่าจะครบถึงจุดๆหนึ่งนะครับ
แล้วก็คงจะอาจจะมีการแถลงอีกสักครั้งหนึ่งไม่ภายในคืนนี้ก็วันพรุ่งนี้นะครับ
ในส่วนของวันพรุ่งนี้ก็ เราเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคนะครับ
เพื่อที่จะให้ทำตามกับที่เคยสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้นะครับ
อันนี้ก็คงจะเป็นเป็นสามประเด็นสามสาระสำคัญในการแถลงครั้งนี้ครับ
อันที่หนึ่งขอบคุณพี่น้องประชาชน ขอบคุณอาสาสมัครที่ช่วยให้โหวต หกสิบสอง ได้คะแนนมา
อันที่สองก็คงจะประกาศในความมั่นใจว่าอย่างน้อยเราได้ทำตามเป้า
ที่เป็นเป้าหมายในการเลือกตั้งครั้งนี้ในจำนวนเรื่องของจำนวนของสส.
อันสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องความพร้อมในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับ พรรคเพื่อไทยครับ

เอ่อ
ยังครับตอนนี้ก็คือรอรอเวลาให้ผลคะแนนได้ขึ้นมาเข้ามาเยอะกว่าที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ครับ
ตอนนี้เราก็มีความมั่นใจในเรื่องของคะแนนของเราฝั่งเดียว
แต่ว่ายังไม่เห็นภาพรวมทั้งหมดก็จะรอ คะแนนที่เป็นทางการเข้ามานะครับ
เป็นไปไม่ได้ครับก็คือตามที่เคยสัญญากับประชาชนไว้ครับ
อย่างที่ได้เรียนไปว่าความคืบหน้านะครับ
ของกองอำนวยการเลือกตั้ง แล้วก็ของแกนนำพรรคก็คือมี สาม ประเด็นที่เราพอที่จะสรุปสรุปได้ตามนั้นนะครับ ก็เลยอยากจะ อธิบายถึงวิธีคิดหลักการแล้วก็ความเคลื่อนไหว
จากหน้างานเข้ามาให้เรื่อยๆเพื่อจะได้เห็นความชัดเจนในระดับหนึ่ง
แล้วก็รอให้กรกตทำงานให้กลับมา
เพราะช่วงหนึ่งที่เว็บล่มไปก็ทำให้มันช้าพอสมควรครับ
ในกรณีนะครับที่พักเก้าไกลมาเป็นอันดับหนึ่ง
สิทธิในการจัดตั้งรัฐบาลก็คือของพรรคก้าวไกล
แน่นอนก็จะต้องโทรร่วมหากับพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดที่เคยทำงานร่วมกันมา
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นเสรีรวมไทยประชาชาติ
ก็คงจะเป็นในลักษณะนั้นตามที่สัญญา
ตามที่ได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนก่อนเลือกตั้งยังไงหลังเลือกตั้งก็อย่างนั้นครับ
แล้วภูมิใจไทยอะคะภูมิใจไทย
ก็ถ้าดูณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าทั้งสองพรรค
ถ้าดูของในฝั่งของก้าวไกลผมบอกตัวเลขไปแล้วนะครับ ก็จะอาจจะมีถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ได้
แต่ผมคิดว่าแค่สองพรรคตอนนี้นะครับก็ทะลุ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ไปแล้ว
แล้วก็การจัดความลำดับความสำคัญก็จะอยู่ในทางพรรคฝ่ายค้านณปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องรอน้ำหนักทางการเมือง
ผมคิดว่าพอถ้าพอก็คือคงจะจบที่ตรงตรง ฝ่ายค้านณปัจจุบัน
จัดตั้งรัฐบาล อันนี้ก็คือยังต้องขอยืนยันนะครับในกรณี
ที่ก้าวไกลเป็น คนที่ได้คะแนนมาอันดับหนึ่ง
ในขณะกลับกันในความเป็นไปได้
ถ้าอีกพักอื่นได้มาเป็นอันดับหนึ่ง
เราก็ต้องให้สิทธิ์เขาในการจัดตั้งรัฐบาลครับ
ต้องพูดให้ชัดนะ

หากถ้ามีคนที่โบสถ์อยู่ปราหลักโบสถ์อย่างเดียว
ซ้ำ ใช่ แต่ตอนนี้ล่าสุดทางไปรษณีย์ไทยเขามายืนยันมาจดหมายมาแถลงว่าเขาส่งครบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีปัญหา สรุปยังไง ครับ เอ่อ ตอนนี้กกตจังหวัดยอมรวมแล้วครับ ก็
จากที่ที่ได้แถลงข่าวตอนนี้รวมอยู่ครับ ใช่ใช่
โปรดโปรดแข่งกันให้เรา
และขอบคุณที่ทั้งความด่วน
มีความรู้สึก

ถ้ามีงานยังได้ฉันจะบริเวณ
ที่จะเห็นแรกที่ให้ดู
หรือว่าเราจำเป็นคำถึงแรกเกมส์แถวหนึ่ง๐ไป
และของเราก็ยังไม่ถูกปรับทะแน่ที่เราต้องคิด
มันจะสม่องเข้าใต้ในเรื่องการไพริเทิง
ของที่เราคิดต้องการเวลาเราจะเป็นโคลิเชียน

Of results and deliverables that we have promised the people of Thailand. ตอนนี้ค่อนข้างแน่ชัดแล้วใช่ไหมคะว่าแลนด์สไลด์กทมแน่นอนเพื่อไทย Uh,
ตอนนี้เนี่ยจาก สามสิบสาม เขตที่ผมได้รับอัปเดต
ยังมีอีกสี่เขตที่ยังนับไม่เสร็จ
แต่อีก สี่ เขตที่ สามสิบสามลบสี่เนี่ยที่เหลือก็คือ

จากการนับแล้วก็โหวต หกสิบสอง ว่าเราชนะทุกเขตครับ

สามารถวิเคโลกกลุ่มต่อด้วย

เวลาที่ทำงานไม่ได้

รัฐบาล I think uh, the ability.
คุณพิธาคะถ้าจับมือกับเพื่อไทยยืนยันว่าคุณพิธาจะต้องเป็นนายกหรือเปล่าคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักทางการเมืองที่เหลือ

แน่นอนว่าถ้านับคะแนนจนเสร็จ
ออกมาแล้ว ก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่ง
นะครับก้าวไกลก็จะต้องเป็นคนที่จัดตั้งรัฐบาล
ประกาศชัยชนะครับก็คือที่เน้นที่เน้นๆเลย
ว่าอย่างน้อยยังมีสิ่งที่พอที่จะสรุปได้
พอที่จะอัปเดตได้มีอยู่ สองสาม เรื่องดังที่ได้แถลงไปแล้ว

คงจะสรุปได้เพียงเท่านี้แล้วก็เท่านี้จริงๆครับ
ถ้าตามหลักไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ก็คือปิดประตูเสียงข้างน้อยไว้ตามที่ตามเวทีดีเบตก็ดีตามเวทีที่ให้สัมภาษณ์ก็ดีก็เห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าแกนนำที่มาไม่มีใครเห็นด้วยกับรัฐบาลเสียงข้างน้อยทั้งนั้น
ถ้าเกิดรักษาคำพูดไว้ก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะมีพื้นที่เหลือให้กับทั้งสองพรรคที่ได้กล่าวถึงนะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีครับ แล้วก็ประชาชนคงไม่ยอมด้วยถ้ามีครับ
ไม่มีความกังวลใจใดๆครับครับก็คือรอตัวเลข
แล้วก็คอยมีโอกาสได้พูดคุยแสดงความยินดีกับ ทั้งเพื่อนเก่า
แล้วก็เพื่อนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาสู่สภาด้วยกัน
แล้วก็ นัดประชุมในการทำงานวันพรุ่งนี้ต่อไป
แล้วพรุ่งนี้ก็คงจะหาโอกาสเวลาสักเล็กน้อยในการลงพื้นที่
ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้คะแนนแล้วก็ให้ความไว้วางใจ
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้พวกเรา สำเร็จ
ตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ ตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องการวางแผนว่า
เดี๋ยวคืนนี้ต้องรออีกนิดนึงมีอะไรต้องแถลงอีกไหม
วันพรุ่งนี้ต้องทำอะไรก็คงจะตามตามนั้นมากกว่าครับ
อาจจะยกมาตรฐานในการทำงานทางการเมืองนะครับ
ถ้าเป็นอย่างเมื่อกี้ที่มีนักข่าวต่างประเทศถามนะครับ
ถ้าเป็นประเทศหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเวลาที่เราจะร่วมรัฐบาลกัน
มันไม่ใช่แค่ แบ่งกระทรวงอย่างนู้นอย่างนี้หรือว่าจำนวนสอสอต่อเท่าไหร่
ว่าการร่วมรัฐบาลของเราเราคาดหวังอะไรซึ่งกันและกันบ้าง
เวลาทำงานจะได้ไม่มีสะดุดระหว่างทาง
แล้วก็สามารถที่จะให้ประชาชนสามารถคาดหวังได้
ว่าสิ่งที่เคยสัญญาก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งยังเหมือนเดิมทุกประการครับ
ครับก็รู้สึก ช้ามากพอสมควร
แล้วก็รู้สึกมีความกังวลใจในการทำงานอย่างเช่นที่ฉะเชิงเซาเป็นต้น
แต่ว่าเราก็สามารถที่จะ
Compensate ไอ้ปัญหานั้นด้วย

เป็นตาสับปะรดที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ บริหารสถานการณ์ได้ดีขึ้น
แล้วก็ให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมเกิดมากขึ้น ซึ่งเชื่อว่าเป็นผลประโยชน์
โดยรวมไม่ได้เป็นประโยชน์ของพรรคใดพรรคหนึ่ง

หลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ หนที่เลือกตั้งมาตั้งแต่อดีตอนาคตใหม่ก็ดี
หรือเลือกตั้งซ่อมหลายครั้งก็ดี
ก็เห็นตลอดครับว่าถ้าเป็นเขตพื้นที่ทหารก็จะได้รับความไว้วางใจ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าพิสูจน์ได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าการปฏิรูปกองทัพการพูดถึงการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
ที่อาจจะโดนบิดเบือนทำให้คนจำนวนมากเข้าใจผิด
แต่ผมเชื่อว่า พี่น้องทหารชั้นผู้น้อยจำนวนมากเข้าใจว่าเจตนารมณ์ในการทำงานของพรรคก้าวไกลในเรื่องนี้คืออะไร
ก็ต้องฝากขอบคุณ ทางเพื่อนๆนะครับทหารเกณฑ์หรือว่าทหารชั้นผู้น้อยที่
หรืออาจจะอาจจะเป็นระดับที่สูงกว่านั้นก็ได้นะครับที่ให้ความไว้วางใจกับพรรคก้าวไกล
ก็เชื่อว่าในอดีตที่ผ่านมาข้อมูลที่โดนบิดเบือนเนี่ยก็ไม่ทำให้พวกท่านหวั่นไหว แล้วก็เข้าใจว่า
การที่จะให้กองทัพทันสมัยจิ๋วแต่แจ๋ว
มีสวัสดิการที่ดีมีสิทธิมนุษยชนในกองทัพ
เป็นสิ่งที่ผมและกองทัพก็ต้องการด้วยเช่นเดียวกัน

มันอย่างที่อธิบายไปหลายครั้ง

มันเป็นเรื่องของเป้าหมายมันเป็นเรื่องของนโยบาย
แน่นอนการยกเลิกเกณฑ์ทหารเป็นต้นต้องใช้
ต้องแก้พรบเพราะเป็นพรบเก่าตั้งแต่ สองสี่เก้าศูนย์ อะไรก็สองสี่เก้าสี่ อะไรประมาณ
เพราะฉะนั้นมันมันไม่สามารถที่จะทำได้ทันทีนะครับ
แต่ว่ามันมีบางอย่างที่ทำได้ทำได้ทันที
แต่ว่าในเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเป็นต้นเนี่ยก็ต้องมีการแก้กฎหมาย
ก็ถ้ามีจำนวนสสที่เยอะมากพอมี coalition ที่มากพอ
ผมก็คิดว่า สามารถทำเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยได้
เพราะจำนวนของสอสอที่จะทำให้เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งของสภาก็ดีฝั่งของรัฐบาลก็ดีเนี่ย
ก็จะสามารถที่จะทำงานร่วมกัน แล้วก็ไปถึงฝั่งฝัน
ไปถึงความเปลี่ยนแปลงที่พวกเราทุกคนทวินหาได้ครับ